ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ประกาศเรื่องกำหนด
แล้วก็วันเวลาครับแล้วก็สถานที่ที่จะเลือกตั้ง
นายกสมาคมคณะทำงานใหม่นะครับออกมา
โดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
จะลาออกจากตำแหน่งภายในวันที่ แปด กุมภาพันธ์
เวลาเที่ยงครึ่งครับก็วันเดียวกันครับ
เพราะว่าก็จะทำให้สภากรรมการพ้นจากตำแหน่งด้วย
วันเดียวกันเลยก็จะมีการเลือกตั้งทันทีครับ
ลาออกครึ่งชั่วโมงบ่ายโมงเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาแห่งกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนนี้มีมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
แล้วก็คุณพอลินงามพิ้งลงสมัครเป็นแคนดิเดตก่อนนะครับ
แล้ววันที่เก้าธันวาคมนี้จะปิดการรับสมัครนายกสมาคมคนใหม่นะครับ
ส่วนไทยลีกครับมีโปรแกรมไทยลีกสองคู่ครับ

เวลา สิบแปดนาฬิกาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชบุรี
นาฬิกาครับแบงคอกพบกับนครปฐมนะครับ